เอาไปต่อกันที่คำอวยพรของคนในครอบครัวจะศักดิ์สิทธิ์เสมอจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
คุณพ่อของคุณกึ้งออกมาบอกเลยว่านับจากนี้ต่อไปลูกจะมีแต่สิ่งที่ดีดีดี

ไม่รู้ไปเจออะไรมานะถึงต้องอวยพรแบบนี้นะคะ
แต่ก็นี่แหละอย่างที่บอกไปไม่เคยตกไปจากกระแสเลยสำหรับเรื่องราวของสาวเจนี่
แต่ว่ารอบนี้อย่างที่บอกไปจะข้ามฝั่งมาดูอดีตคนเคยรักกึ้งเฉลิมชัยค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังคงเก็บตัวเงียบนะ
ว่าจะมีดรามงดราม่าหลายเรื่องเคลียร์กันไปบ้างแล้วของคนอื่น

แต่ที่ฮือฮาในโลกโซเชียลค่ะนี่แหละเป็นคำโวยพรจากคุณพ่อของฝ่ายชาย
โพสต์ภาพลูกชายพร้อมกับข้อความว่า
กึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริในฐานะลูกศิษย์วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านอาจารย์ให้เข้ากราบรับบุญรับพรจากท่าน
ว่าต่อแต่นี้ต่อไปกึ้งจะโชคดีประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวเป็นอย่างดี
สาธุสาธุสาธุเหมือนคุณพ่อเนี่ยอยากให้รับพรมากเลยนะฮะ
แล้วก็จากข้อความดังกล่าวก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์ค่ะเข้ามาโวยพร
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวมหากิจศิริด้วย
แต่ก็มีไม่น้อยอยู่เหมือนกันที่พอชาวเน็ตเห็นคำโวยพรก็อดคิดไม่ได้นะว่า
ข้อความที่คุณพ่ออวยพรอยากให้ลูกได้ดิบได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ
พูดถึงเรื่องส่วนตัวว่านับให้โชคดีนับจากนี้ไป
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าถึงความสัมพันธ์ของลูกชาย
ที่ได้ปิดฉากลงไปกับนางเอกคนสวยสาวเจนี่หรือเปล่า
และที่ต้องรอฟังความรู้สึกอันนี้กันอีกครั้งนะคะ

และขณะเดียวกันที่ไฮโซกึ้งก็จะมีงานวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เดี๋ยว
ที่ว่าจะได้ไปสาธุโชคดีกันเนี่ยมันมีเหตุนัยยะอะไรหรือเปล่

นี่คุณจะดูเสียงซอฟต์ลงทันทีนะในการที่แบบว่า
ดิฉันจะสำลักน้ำลายเอาจริง
เออนะคะเอาเรื่องดราม่าอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ
แต่ว่าพรของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะ
ก็ขอให้หนุ่มกึ้งนะคะมีชีวิตเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่นั้นอวยพรแล้วกันนะจ๊ะ